แต่ว่าเธอนั้นเพิ่งจบจากละครเวทีไป

แต่พักนี้พอละครเวทีจบเป็นไงล่ะ

อยากจะมีผลงานเพลงเพิ่มกันมาดีกว่านะคะ

จะออกซิงเกิ้ลใหม่ไหมคะ?
อยากออกมากเลยอะหาคนทำเพลงอยู่ค่ะ

อยากทำอยากทำก็
ก็กำลังดูว่าอะไรที่น่าจะเหมาะกับเรา

อยากจะร้องเพลงให้ให้ทุกคนได้ฟังกัน

อาจจะต้องทำอะไรที่ มีความทันสมัยมากขึ้น
แต่ก็ยังคงเป็นตัวเราอย่างนี้ค่ะ
ก็คิดถึงคิดถึงไม่ต่างจากคนแฟนเพลงเหมือนกัน
เออนะคะพูดถึงนะคะพี่นัทเนี่ย

เรื่องที่พี่แอนเนี่ยเพื่อนซีของเธอนะคะ

พี่นัทบอกว่าอย่ากดดันค่ะ
ส่วนตัวแล้วคิดว่าพี่แอนนั้นก็มีแพลนในใจอยู่แล้ว
ไม่น่านะคะเกินสองปีอาจจะมีเฮด้วยซ้ำ
นะคะ ถึงเรื่องมาลุ้นกันดีกว่าค่ะ พี่แอนของเราค่ะ

ฉันว่านางก็คงจะเกรงใจที่จะตอบแล้วล่ะ
เพราะว่าเห็นมีคนถามเยอะก็ฟังอยู่เหมือนกันว่าเขาก็
ยังไม่น่าจะพร้อมนะเพราะตอนนี้ละครใกล้จะเปิดอีกเรื่องแล้ว
ว่าจริงก็อย่าไปหวังเลยว่าเขาจะแต่ง
ว่าเดี๋ยวพอเขาแต่งปุ๊บเดี๋ยวเขาบอกแน่นอน
แล้วก็อาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคแบบเร็วมาเลยก็ได้อะไรอย่างนี้

ตัดชุดทีเดียวเลยเพราะถ้ารอตอนนี้ชุดก็คงใส่ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวหลวมเดี๋ยวงงเอาแบบว่า
แต่นัทคิดว่าคงจะไม่เกินสองปีมั้ง

เดี๋ยวทำนายไว้เลยไม่เกินสองปีปีนี้ปีหน้าปีหน้าอ่า
พูดเป็นในเหมือนจะให้มีลุ้นนะคะ

คือไม่ได้ว่าก็ดีว่าไม่อยากให้ชมผลงานนะ
คืออยากชมผลงานแต่ว่าก็ดีที่ว่านี่คือ
ให้พี่นัทได้พักผ่อนได้ไปทำอะไรอย่างที่อยากจะทำ